เราอยากจะพาคุณผู้ชมมาดูสิ่งที่มันไม่ง่าย
แล้วมันก็กลายเป็นสิ่งที่ยากที่สุด
ในชีวิตของนักแสดงที่ต้องบอกว่าหล่อเป็นอมตะจริง
สำหรับพี่แซมยุรนันของเราคุณผู้ชมค่ะ
อะขอนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปเมื่อ สามสิบแปด ปีก่อน ค่ะ
พี่แซมยุรนันเนี่ยเขาแจ้งเกิดมาจากหนังเรื่องแรกคือ

ทันแต่ว่าเชื่อว่าพี่แม่ที่ชมอยู่หน้าจอ ทันแน่นอน

นางเสือดาวเนี่ยพี่แซมประกบคู่กับวันนิสาศรีวิเชียน
พี่วันวิสาศรีวิเชีย

ทันสัมภาษณ์อยู่เพราะว่าพี่แกเป็นนักแสดงอาวุโสยังทันอยู่

ซึ่งพี่แซมเนี่ยแจ้งเกิดมาจากหนังเรื่องนี้เลยนะ
หลังจากนั้นค่ะก็มีหนังเรื่องอื่นตามมาอีกเยอะเลย
นับดูแล้วเนี่ยนะบอกเลยว่าภาพยนตร์ที่พี่แซมแสดงมาเนี่ยกว่าร้อยเรื่องเลยนะคะ อ่า โอ้
แล้วต้องบอกว่าเครื่องหน้าเขาหล่อเป็นแวมพายหล่อแบบอมตะจริง
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ย้อนกลับไปดูเรื่องนี้เมื่อเร็วนี้นี่เอง
ช่วงนั้นพี่แซมบอกว่ามีจุดที่คิดถึงหลายเรื่องเลย
ตอนอายุยี่สิบมันมีอยู่เรื่องหนึ่ง
แต่จะเป็นเรื่องอะไรไปฟังกันเองค่ะ
ครั้งแรกก็คือต้องต้องใส่แล้วก็ใส่อาบน้ำต่อหน้าผู้คนมากมาย

แล้วก็เพราะก็ต้องมีเหมือนกับแบบทำเป็นพระขมาหลุดอะไร
ก็แบบปกติเป็นคนขี้อายอยู่แล้วนะครับแอบซื้อผ้าขม้ามานุ่ง
เพราะว่ามันต้องมันต้องทำยังไงมันต้องยังไงมันต้องผูกมันต้องปมยังไง
อันนี้คือเขาทำไม่เป็นจริงมันเป็นสิ่งที่ยากในสมัยก่อนในสมัยอดีต
เรามาดูฉากที่อยู่ที่น้ำในปัจจุบันกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ คือคือพูดถูกแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ ฉาก เหมือนเขาไป รุดมากพลอย คือยังไง
แต่พี่แซมห้าสิบแล้วเขายังหุ่น หกสิบแล้วแม่

แล้วค่ะคือต้องบอกว่า feel daddy อยู่นะ
และวินัยในการดูแลสุขภาพของพี่แซมเนี่ย
ดีจริงพวกเราขอชื่นชมเลยเขาเป็นคนที่จัดสรรเวลาให้ตัวเองเนี่ยลงตัว
ทั้งเรื่องของการดูแลสุขภาพกายทั้งเรื่องของการดูแลสุขภาพใจ
ใช่ค่ะนี่ เอฟ ซี ในติ๊กต๊อกของเราใครเกิดทันยุคพี่แซมเนี่ย
เมาส์มาได้เลย ที่เอลิเซียบอกว่าการเวลาทำอะไรกับแซมยุรนันท์ไม่ได้จริง มีไหม
ดวงสุดาก็บอกว่าตอนเด็กหนูชอบดูพี่แซมหล่อมากนะคะ
คิดดูนะว่าเขาอายุหกสิบกว่าเรายังเรียกเขาว่าพี่อะ
ใช่หกสิบกว่าจริงพ่อดิฉันก็หกสิบกว่า
ก็ไม่มีจุดไหนที่ไม่รู้ไม่คู่ควรกับคำว่าพี่จริง

ถูกต้องนี่เจอตัวจริงมากลืนน้ำลายหลายยกอยู่เหมือนกัน